ตอนนี้รัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติภัณฑ์ทั่วประเทศ
ก็กำลังหารือกันในการประชุมสันติภาพแห่งสหภาพ
หมายหลักก็คือความพยายามในการที่จะสร้างสันติภาพ
ในลักษณะที่ไม่ต่างจากข้อตกลงปางหลง
ที่ริเริ่มโดยนายพลองซานแต่ว่าต้องล้มเหลวนะครับ
หลังจากที่ในพลองซานถูกลอบสังหาร เจ็ดสิบ ปีผ่านไป
หลังจากมีรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วก็มีผู้นำคือนางองซานซูจีบุตรสาวของนายพลองซาน
ก็ได้พยายามที่จะฟื้นข้อตกลง
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสันติภาพขึ้นมาใหม่
ท่ามกลางความท้าทายนะครับ
โดยเฉพาะท่าทีที่คลางแคลงใจของกลุ่มชาติภัณฑ์
ติดตามจากคุณจอมพลดาวสุโขรายงานจากประเทศพม่าครับ

ที่เกิดขึ้นในกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของพม่า

เป็นภาพที่รัฐบาลพม่าถ่ายรูปร่วมกับตัวแทน
ของกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศ
นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า

ว่าการสร้างสันติภาพเป็นภารกิจ
ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ
แต่จะสำเร็จได้ต้องมาจากแรงสนับสนุนจากทุกคน
บอกว่าไม่มีกระบวนการสันติภาพใดจะสำเร็จได้
หากไม่มีการสนับสนุนจากประชาชน
สันติภาพไม่ใช่เฉพาะการผลักดันจากผู้นำ

แต่สันติภาพต้องการแรงสนับสนุน
และมีส่วนเกี่ยวข้องโดยประชาชนทุกคน
แม้แต่กองทัพพม่าซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งหลัก
และจับอาวุธสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์มาตลอด
ช่วงกว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา
ก็ส่งสัญญาณที่เป็นบวกกับกระบวนการสันติภาพ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่าบอกว่า
สมาชิกของกองทัพล้วนเป็นพี่น้องกับกลุ่มชาติพันธุ์
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบที่เลวร้ายโดยตรง
จากการขาดสันติภาพในประเทศ
ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่สิ่งเหล่านี้
จะต้องสิ้นสุดในช่วงชีวิตของพวกเรา
แต่กลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มก็ยังไม่ไว้ใจกองทัพ
เช่นในพลกุลมอรองประธานองค์กรแห่งอิสรภาพคชิน
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากที่จะคาดการณ์ท่าทีของกองทัพพม่า
เพราะก็ยังมีหลายปัญหาเกิดขึ้นที่แนวหน้าของการสู้รบ
เช่นเดียวกับการที่รัฐบาลไม่อนุญาตให้สามกลุ่มชาติพันธุ์

ซึ่งคืนสายใจเย็นผู้อำนวยการสถาบันปีตองซุ
เพื่อสันติภาพและการเจรจามองว่า

จะทำผิดเงื่อนไขกับรัฐบาล
แต่รัฐบาลก็ไม่ควรใช้เหตุผลนี้
ยุติการเชิญทั้งสามกลุ่มเข้าร่วมประชุมสันติภาพ
เรื่องนี้ถ้าความเห็นของหลายฝ่ายนี้คิดว่า
เราก็เราก็คิดว่าทั้งสามกลุ่มเนี่ยทำไม่ถูกจริง
ผิด เราจะพูดว่าไง
มันผิดผิดหลักทั้งหลักการกฎเกณฑ์อยู่
แต่ว่าอีกขณะเดียวกันทั้งฝ่ายรัฐบาลก็ต้องใจกว้างกว่านี้
เขามาเขามาเข้าร่วมแล้วก็จะมีอะไรเสียหาย
มันไม่เสียหายมันยังจะทำให้
มันจะชูเกียรติยศของของรัฐบาลขึ้นโดยไปด้วย
โดยคืนสายยังประเมินด้วยว่าแม้ที่ผ่านมา
จะมีการข้ามขั้นตอนการเจรจาทางการเมืองกับกลุ่มชาติพันธุ์
ซึ่งควรจะเกิดก่อนการประชุมสันติภาพ
แต่ก็มีความพยายามรื้อฟื้นการเจรจากับกลุ่มต่างๆ
เพื่อวางรากฐานสันติภาพที่แท้จริง
ความพยายามที่จะรื้อฟื้นข้อตกลงปางหลง
การเป็นตัวกลางที่จะสร้างสันติภาพ
ระหว่างกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างกับรัฐบาลพม่า
ดูเหมือนว่านอกจากจะเป็นความหวัง

ดูเหมือนว่าทั้งโลกก็ยังคงจับตา
จับจ้องไปยังข้อตกลงและกระบวนการสร้างสันติภาพนี้

ซึ่งถือได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านสำคัญ

ท่านทูตพิษณุสุวรรณชดเอกอัครราชทูตไทยประจำพม่า
ให้ความเห็นว่าความพยายามสร้างสันติภาพในพม่า

โดยเฉพาะในแนวชายแดนระหว่างไทยกับพม่า
นับเป็นย่างก้าวใหม่ที่จะทำให้พื้นที่ชายแดน
แปรสภาพจากพื้นที่แห่งความขัดแย้ง

เพื่อผลประโยชน์และก็โอกาสทางธุรกิจ
แล้วก็โอกาสทางเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลชุดก่อน

ก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีทิศทาง
ที่จะทำงานเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จ

และองค์การสหประชาชาติ โดยนายบันคีมูน
ประกาศพร้อมสนับสนุนกระบวนการสร้างสันติภาพ

พร้อมหวังให้ทุกคนสนับสนุนนางองซานซูจี
ที่จะจัดการประเด็นที่ซับซ้อน
และไม่ได้รับการแก้ไขมาอย่างยาวนานให้ลุล่วง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี